กันบ้างดีกว่าโอ้โหแฟนคลับเยอะเหลือเกิน
แล้วก็เหนียวแน่นหนึบกันมายาวนานถึง
ติ้งกระชับความสัมพันธ์มันซะหน่อยนะคะ
และงานนี้เองค่ะเจ้าตัวได้เอ่ยปากขออนุญาตมีแฟนเป็นตัวเป็นตน
ที่ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยคุณ
คิดเหมือนดิฉันไหมว่าความหวานเนี่ยไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว
ล่าสุดทั้งคู่ยังทำรายการด้วยกันในโซเชียลอีกด้วยนะคะ
มาขนาดนี้แล้วต้องขอถามสักหน่อยล่ะค่ะว่า
แพลนถึงขั้นจะแต่งงานกันเลยเนี่ยมีหรือเปล่าไปฟังกันหน่อยค่ะ
ไม่ยังไม่รีบครับยังไม่รีบก็ดูไปเรื่อยครับ

คือตอนนี้ผมว่ามันก็มีหลายอย่างที่ เหมือนกับตอนแรกเรามาจากคนละโลก
เหมือนมาคนละโลกคือมันมีหลายอย่างที่ต้องปรับเข้าหากันเยอะมาก
แต่ว่าตอนนี้มันก็รู้สึกว่าแทบจะไม่ต้องปรับอะไรแล้ว
หลายคนลุ้นให้เราแบบคบกันถึงแบบยาวถึงแต่งงานก็ขอบคุณมากครับ
แต่ว่าอันนี้ต้องใช้เวลาจริงนะครับ
ก็ค่อยดูไปเรื่อยอยากให้มั่นใจในกันและกันจริงก่อน
คิดไว้แหละคิดไว้แล้วว่าเป็นคนนี้แหละ

ถ้าคิดว่าไม่ได้อยากจะคบคนนี้เพื่อจะแต่งงานในอนาคต

อืมสวีทหวานเวอร์นะ
และเป็นไปตามคาดคุณในงานแฟนมิตติ้งเมื่อวานนี้
หนุ่มกันเขาก็พาสาวมารีเนี่ยขึ้นไปแจมบนเวทีด้วย
มันขยี้ใจไปนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เอาพูดตรงนะหนุ่มกันกับมารีเนี่ย
สวีทหวานมาก อาจจะเกินหน้าเกินเบอร์คนอื่นไปนิดนึงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
มีความรักเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็ต้องเข้าใจศิลปินด้วยนะคะ